พึ่งที่ยึดเหนียวนะคะ คุณผู้ชมครับ
ใครจะเชื่อกระเป๋าตังค์นี่แหละก็เป็นกำลังใจชั้นดี
รพรักและบูชาอย่างเช่นน้องคนนี้
บอกเลยว่าพกกระเป๋าตังค์แบบนี้

นี่นะคะลูกที่อายุสิบสี่
แล้วนี่กระเป๋าตังค์ที่แม่จ๋าให้เอาไปโรงเรียนขอดูหน่อยค่ะ

นี่คือกระเป๋าตังค์ที่แม่กูให้ลูกกูเอาไปโรงเรียน
เอ่อกระเป๋าตังค์ โอ้โห สีชมพูไม่พอ มีขนด้วย ค่ะ
ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งน่ารักน่าเอ็นดูน่าธนุถนอม

เนี่ยน้องผู้ชายคนนี้ แมนเลยนะ
เวลาจะควักตังค์จ่ายสมมุติไปกับสาวไปซื้อแบบว่าขนมให้อย่างเครป

หนูจ๊ะน้องจ๊ะเธอจ๊ะสั่งเลยอยากกินหน้าอะไร
ถึงเวลาจ่ายตังค์เท่าไหร่จ้ะแม่ค้า
ควักออกมามุ้งมิ้ง ทำเป็นเล่นไป

สาวอาจจะชอบนะเห็นกระเป๋าตังค์แบบนี้เฮ้ยเธอรสนิยมดีเธอมีเทส

เขาบอกว่าเด็กคนนี้ได้กระเป๋าใบนี้มาจากคุณยาย

ไงเนี่ยแล้วคนเขารักของเขาเขาเชื่อว่าได้มาจากคุณยาย
จริงครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายออกมาใช้น่ารักนะ
ก็หลายคนก็คอมเมนต์ไปในทางเดียวกันว่าน้องสุดยอดน่ารัก
แบบนี้มันต้องฉีกมันต้องแหวก
ยุคนี้สมัยนี้อย่าไปคิดอะไรมากบอกโอ๊ยทำไมผู้ชายจะใช้อะไรสีชมพูไม่ได้ นี่นะคะ ลูก
เอ้าก็มันก็สีเหมือนกันอะ ใช่ไหม มันไม่เห็นเป็นไรใช่ไหม โอ้ นี่แหละเขาเรียกว่าแตกต่างอย่างมีสไตล์
ใช่ไหม จะมีใครใช้แบบนี้บ้างอะใช่แต่คุณชนะเขายังไม่กล้าใช้แบบนี้เลย
ผมผม ผม ตอนแต่วัยเด็กอะผมไม่ได้ใช้กระเป๋าตังค์นะ ไม่มี ใครไหม
คุณใช้วิธีหนังยางรัดใส่กับเสื้อข้างหน้าอย่างนี้
คุณรู้ได้ไง ดิฉันก็ทำ มันเป็นยุคเป็นสมัยอย่างนี้เงินไม่หายแน่นอน เออ